ทุกผู้ชมครับเรามาดูความคืบหน้าคดีเสือดำนะครับ

อย่างที่ท่านติดตามความคืบหน้าของคดีนี้กันมาตลอดนะครับ
ว่านายเปรมชัยกรณสูตรนะครับ
ประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยกับพวกรวมสี่คน
เข้าไปล่าสัตว์ป่าไปฆ่าสัตว์ป่าที่นี่
วันนี้ความคืบหน้าของคดีมีเยอะนะฮะ
ความเคลื่อนไหวของนายเปรมชัยมีออกมาแล้วในวันนี้
และเป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญซะด้วย
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูกันอีกนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ

เดี๋ยวไล่เรียงคดีกันท่านจะได้ตามกันถูกนะครับ
เรื่องนี้เรามีข้อมูลจากอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะครับ
ท่านเป็นอายการนะครับ
เป็นผู้ที่ให้ข้อมูลจากบันทึกคำให้การของทาง
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มนายเปรมชัยกับพวกนะครับ
ก็คือนายวิเชียนชินวงศ์หรือว่าหัวหน้าวิเชียนนะครับ
เป็นการทำบันทึกจับกลุ่มเอาไว้อย่างละเอียดนะครับ
อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็รอบครอบรัดกลุ่ม
ซึ่งอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะครับ
ซึ่งท่านไปเห็นบันทึกมาแล้ว
เพราะท่านเป็นผู้ที่ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ในการให้เจ้าหน้าที่ทำสำนวนต่างเวลาเกิดคดีขึ้น
จะได้รอบครอบรัดกลุ่มในการส่งต่อให้กับพนักงานสอบสวนของตำรวจนะครับ
เราก็อธิบายให้ท่านมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ว่าดูกันหน่อยนะครับจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ
ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนเป็นป่าที่เป็นป่าสำคัญของไทยนะครับ
เป็นพื้นที่มรดกโลกด้วยมีอยู่สองฝั่งครับ
ก็คือด้านตะวันตกนะครับกับด้านตะวันออกนะฮะ
ซึ่งหัวหน้าวิเชียนชินวงศ์เนี่ยเป็นหัวหน้าอยู่ที่ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
เป็นเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าด้านตะวันตกดูแลพื้นที่นี้อยู่นะครับ
คือถ้าพูดถึงภาพรวมของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวน
หรือว่าพื้นที่ป่าอื่นของไทยเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ปิดกั้นนะครับ
เขาให้สามารถเข้าไปเยี่ยมชมไปศึกษาธรรมชาติได้
ขออนุญาตให้ถูกต้องก่อนไปอยู่ในจุดที่เขาอนุญาตนะครับ
จุดต่างก็มีอยู่หลายจุดนะครับแล้วก็มีหน่วยพิทักษ์ป่าที่ตั้งอยู่หลายจุดด้วยกัน
นี่นะฮะเราจะปักหมุดสีเขียวไว้นี่คือหน่วยพิทักษ์ป่าที่เจ้าหน้าที่เขาทำงาน
แล้วก็คอยดูแลความปลอดภัยให้ทั้งเรื่องของผู้ที่เข้าไปแล้วก็สัตว์ป่านะครับ
จุดสีแดงที่เราปักหมุดเอาไว้นี่คือจุดที่นายเปรมชัยกับพวกเข้าไปทำแคมป์
ไปตั้งเต็นต์ไปพักแรมนะฮะแล้วไปล่าสัตว์ไปฆ่าสัตว์ป่า
ชำแหละเนื้อเสือดำปรุงเป็นอาหารถลกเนื้อเสือดำ
อยู่ตรงนี้นายเปรมชัยกับพวกเนี่ยตอนที่ติดต่อเข้ามา
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องไปพักอยู่ที่จุดมหาราชนะฮะ
แต่ว่าพอเลยจุดที่เป็นหน่วยพิทักษ์ป่าที่คลองไปแล้วเนี่ย
กลับแตกแถวครับไม่ยอมไปที่หน่วยมหาราช
ไปตั้งเต็นต์อยู่ตรงนั้นอยู่ใกล้ลำห้วยปะชินะครับ
อาจารย์ประเมฆบอกว่า เหตุการณ์ฆ่าเสือดำที่กลางป่าทุ่งใหญ่
ที่เกิดขึ้นที่ริมห้วยปาชิซึ่งตั้งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ
นายวิเชียนได้ทำบันทึกการจับกลุ่มเอาไว้กว่ายี่สิบหน้า
พร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่ที่ฉายเห็นจุดที่เสือดำตายอีกสี่ถึงห้าแผ่น
ทั้งหมดก็เป็นความสมบูรณ์แบบในการทำสำนวน
อายการประเมศบอกว่าเบาใจเพราะสามารถเอาผิดกับกลุ่มนายพรานกลุ่มนี้ได้อย่างแน่นอน
จะเหลือก็เพียงแค่นายเปรมชัยเข้าไปให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนเพียงแค่นั้นนะครับ
รูปคดีทั้งหมดทำให้อาจารย์ปรเมฆมั่นใจนะครับ
ว่าจะไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรมากมายว่าใครเป็นคนที่จะลั่นไกฆ่าเสือดำนะฮะ
ไม่ต้องพิสูจน์ก็ได้เพราะคนกลุ่มนี้ไปด้วยกันถือว่าต้องรับผิดชอบร่วมกัน
ในกรณีที่ตั้งข้อสังเกตว่าตอนเสือดำตาย นายเปรมชัยอาจไม่ได้อยู่ร่วมกับแก๊งนายพราน
เขาอาจจะอ้างว่าตอนนั้นเขาไม่อยู่เขาไม่เห็นนะฮะซึ่งนายเปรมชัยอาจใช้ช่องว่างตรงนี้
เป็นข้อต่อสู้ทางกฎหมายนั้นอาจารย์ปรเมฆมองว่าเรื่องนี้
ต้องลองดูจากรูปคดีอื่นที่มีผู้จ้างวาน ผู้ใช้สมคบคิดบางเรื่องบางอย่าง
คือไม่ต้องทำเองก็ได้กรณีอย่างนี้เนี่ยอย่างเช่น
แม่ครัวที่ไปทำกับข้าวไปปรุงเสือดำเป็นอาหาร
อันนี้ก็ต้องถือว่าได้รับโทษทั้งที่ไม่ใช่คนยิง
แต่ก็ถือว่าคุณก็ทำผิดร่วมกันนะครับ
ทางอายการปรเมฆยังได้ตั้งข้อสังเกตในเรื่องของคดีในชั้นกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับว่า
กระบวนการยุติธรรมไว้ใจได้เป็นที่พึ่งพาได้
เพราะอาจจบที่ชั้นศาลอุทธรณ์หากไม่มีปัญหาข้อกฎหมายมาแย้งนะครับ
เพราะถ้าสารชั้นต้นพิพากษาว่ามีความผิด
สารอุทธรณ์ก็ชี้ตรงกันอันนี้ก็ถือว่าจบได้แล้วนะครับ
ส่วนเรื่องคลิปเสียงสนทนาปมติดสินบนเจ้าหน้าที่
ที่มันหายไปตอนหลังเกิดเหตุนะครับ
อาจารย์ประเมฆมองว่าคลิปเสียงเนี่ยแทบไม่มีประโยชน์อะไร
เพราะนายวิเชียนคือพยานบุคคล

ว่าวันนั้นพอจับกลุ่มแล้วเกิดอะไรขึ้น

ดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปตามหาคลิปเสียงที่หายไป
โดยการทำคดีก็จะใช้ภาวะของหลัก

เพื่อที่จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ

คดีฆ่าเสือดำที่ป่าทุ่งใหญ่นเรสวน

ขั้นตอนต่างในชั้นกระบวนการยุติธรรมที่สุดแล้วนะครับ
ถ้าจะจบลงได้จนถึงชั้นศาล

ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้

ล่าช้าอย่างมากก็ในช่วงของปี สองพันห้าร้อย

อันนี้ที่อาจารย์ปรเมฆท่านวิเคราะห์เอาไว้นะครับ
อย่างไรก็ตามคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับคดีที่เกิดขึ้นในป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกที่นายเปรมชัยกับพวกรวมสี่คนเข้าไปล่าสัตว์ป่า
ฆ่าสัตว์ป่าโดยเฉพาะเสือดำเนี่ย
มันแยกย่อยไปหลายเรื่องนะฮะคุณอริยา
ทั้งเรื่องของคดีหลักก็คือการเข้าป่าไปล่าสัตว์

เรื่องของการไปตรวจค้นที่บ้านพักขยายผลเพิ่มเติมที่กรุงเทพ

เรื่องการติดสินบนเจ้าหน้าที่หลังจากถูกจับกลุ่ม
นี่ไม่รวมเรื่องที่ภูเรือที่จังหวัดเลย
ไปต่อยอดเรื่องพื้นที่ต่างที่นายเปรมชัยเอง
ก็ไปบุกลุกพื้นที่ป่าไว้เยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องดูเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาในเปรมชัยด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยก่อนหน้านี้มีการแจ้ง เก้า ข้อกล่าวหาแล้ว
ก็เพิ่มอีกสองข้อกล่าวหาก็คือเกี่ยวกับงาช้างแอฟริกาเกี่ยวกับปืน
แต่ว่าล่าสุดค่ะรองผบตรบอกว่ายังไงคดีนี้เนี่ยคือต้องรีบเร่งดำเนินการ
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งข้อกล่าวหาคือติดสินบนเจ้าพนักงาน
แปลว่าตอนนี้เนี่ยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบสองข้อหาแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าให้มารับทราบข้อกล่าวหาภายในวันพุธหน้าคือ สิบสี่ มีนาคม
ทีนี้มันมีเรื่องที่โซเชียลเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางออกนอกประเทศ
วันนี้คุณภาคภูมิก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลด้วย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการประชุม ร่วมกับตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ

เพื่อที่จะตรวจพยานหลักฐาน
เกี่ยวกับข้อหาพยายามติดสินบนเจ้าพนักงาน

ก็พบว่ามีประจักษ์พยานที่จะเอาผิดในข้อหาดังกล่าวได้
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายเปรมชัยในวันนี้

ให้มารับทราบข้อกล่าวหาคือ สิบสี่ มีนาคม
พร้อมกับข้อหาที่แจ้งความเอาไว้ก่อนหน้านี้สองข้อหา
คือเรื่องเกี่ยวกับการครอบครองอาวุธปืน
แล้วอีกข้อหาหนึ่งก็คือเรื่องการครอบครองงาช้างแอฟริกา

บตรค่ะ ก็นี่ผมสั่งแล้วนะฮะได้ยินไหมฮะชัดเจนเมื่อกี้นะฮะอัดไปเลยฮะว่าผมสั่งแล้วนะฮะ นะ ก็หลักฐานมันพอก็ต้องดำเนินการเมื่อเขาร้องทุกข์นะฮะเขาร้อง
ทุกข์ไว้แล้วใช่ไหมฮะ อ่านะฮะแล้วถ้ามีพยานหลักฐานพอก็ให้ดำเนินการไปตาม
วิทยา นะฮะก็คือก็ ให้เรียกออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาไป นะครับส่วนเขาจะยื่นพยานหลักฐานอะไรต่อสู้คดีก็ว่าไป
รองผบตรก็ยังบอกด้วยนะคะบอกว่าได้รับรายงาน
ว่านายเปรมชัยมีกำหนดเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศวันเสาร์
ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์ของนายเปรมชัยที่ทำได้
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการประกันตัวของศาล
แล้วก็นายเปรมชัยแจ้งกับเจ้าหน้าที่แล้ว
แต่ไม่ได้แจ้งจุดหมายไม่ได้แจ้งกำหนดกลับ
ดังนั้นก็เลยมีการสั่งการให้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ตรวจสอบข้อมูลเรื่องของการเดินทางว่านายเปรมชัยเนี่ยจะเดินทางไปที่ไหน
ทีนี้ก็มีรายงานข่าวค่ะคุณผู้ชม
ว่านายเปรมชัยทำหนังสือถึงด่านตรวจคนเข้าเมือง

การเดินทางครั้งนี้จะเดินทางไปด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
จะออกเดินทางจากประเทศไทย สิบ มีนาคมตรงกับวันเสาร์
ออกจากสนามบินดอนเมืองแล้วก็ไปยังบังกลาเทศตอนเก้าโมง
จะมีลูกเรือสองคนแล้วก็ผู้โดยสารอีกสี่คน
ซึ่งก็จะเดินทางกลับมาในวันรุ่งขึ้นเลยนะคะ
ก็คือกลับมาวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม
กลับมาช่วงเย็นหน่อยคุณภาคภูมิประมาณห้าโมงครึ่ง
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้เราไปดูความเคลื่อนไหวของหัวหน้าวิเชียนกันบ้างนะคะ
นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
ก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
มาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดตามหมายเรียก
ให้กับดาบเปรมชัย หลังจากที่สำนวนดังกล่าวนี้ยังไม่ครบถ้วนนะคะ

วันนี้มีเรื่องที่ตำรวจเขาเข้าไปในพื้นที่เพื่อจะจำลองเหตุการณ์
คือความจริงก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน

ก็คาดว่ามั่นใจกันอยู่พอสมควร
แต่ปรากฏว่าพอตำรวจเข้าไปในพื้นที่วันนี้นะครับ
ทางหัวหน้าชุดพญาเสือ นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรนะครับ
บอกว่าหลักฐานมันยังไม่ครบ๑๐๐
มันยังขาดหลักฐานสำคัญคือหัวกระสุนปืนที่ยิงดินดำนะครับ
นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือ
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงเรื่องที่ตำรวจนะครับ
ได้ไม่นำหลักฐานการจำลองเหตุการณ์ยิงเสือดำ
จากการลงพื้นที่จริงของชุดพญาเสือ
เข้าไปประกอบในสำนวนคดีสั่งฟ้องว่า
เรื่องนี้ทางกองพิสูจน์หลักฐานได้รายงานว่า
หลักฐานดังกล่าวมันยังไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เนื่องจากยังขาดหลักฐานสำคัญทั้งจุดที่เล็งปืนยิงไปที่เสือดำที่มันยังไม่ชัดเจน
ซึ่งตรงนี้ก็ยอมรับว่าเป็นเพียงการคาดการณ์ที่ใกล้เคียงที่สุด
ตามประสบการณ์ของเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเท่านั้น
รวมไปถึงจุดที่เสือดำยืนอยู่ซึ่งก็เป็นการคาดการณ์ที่ใกล้เคียงที่สุดเช่นกันนะฮะ

ชุดของนายเปรมชัยที่มาตั้งแคมป์มาตั้งเต็นต์อยู่ที่ ลำห้วยประชิเนี่ย
เมื่อสามกุมภาพันธ์ประมาณห้าโมงเย็นช่วงเย็นนะ
เสือดำตัวนี้เป็นตัวเมียมันก็ลงมากินน้ำตามปกติที่ลำห้วย
นายเปรมชัยกับพวกก็ไม่รู้ว่ามีใครเป็นใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

เอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือเขาก็คาดการณ์ว่าคงจะเห็น

แล้วตั้งจุดยิงปืนเล็งปืนไปเนี่ยกี่เมตรกี่เมตรแล้วก็ยิงไป
แล้วปลอกกระสุนปืนไปตกอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ตรงนี้ตำรวจบอกว่าหลักฐานมันยังไม่สมบูรณ์
มันไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งหัวหน้าชัยวัดหัวหน้าชุดพญาเสือก็ยอมรับว่า
คือมันก็มันก็ยังไม่แน่นหนาพอแหละเพราะมันมาจากการคาดการณ์ที่ใกล้เคียงที่สุด

ทั้งจุดเล็งยิงปืนไปที่เสือดำนะฮะ
หรือว่าจุดที่มีพวก กระสงกระสุนอะไรพวกนี้ตกอยู่นะครับ
นายชัยวัดบอกว่าส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดด้วยเนี่ย
ก็คือการตรวจพบ หัวกระสุน ที่ยิงเสือดำในจุดเกิดเหตุ
มันไปพบเพียงการยิงเฉียวไปที่ต้นไม้และก้อนหินเท่านั้น
ที่ตัวเสือดำเนี่ยนะครับมันยังไม่พบหัวกระสุนนะฮะ
ทั้งนี้หากพบหัวกระสุนในที่เกิดเหตุแล้วพิสูจน์ทราบได้ว่า
เป็นชนิดเดียวกับที่พบในตัวเสือดำ

คือที่ตัวเสือดำเนี่ยมีหัวกระสุน
แต่ไอ้หัวกระสุนที่มันมันยิงแล้วก็เฉียวไปที่ต้นไม้กับก้อนหินเนี่ย
มันยังไม่พบหัวกระสุนมันเจอปลอกกระสุน
ค่ะ ถ้ามันเจอหัวกระสุนแถวแถวเนี้ยบริเวณเนี้ยทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชม
แล้วไปเทียบเคียงกับหัวกระสุนที่พบในตัวเสือดำเนี่ย
โอ้อันเดียวกันเลย
ตรงกันเลยเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะครับ
ซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือก็จะนำเครื่องมือตรวจจับโลหะ
ลงพื้นที่ไปหาหัวกระสุนในที่เกิดเหตุทุกวันนะฮะ
เพื่อให้เจอให้ได้แม้จะยอมรับว่ามันคงหาได้ยาก
หัวหน้าชุดพญาเสือยังบอกว่าไม่รู้สึกหมดกำลังใจนะครับ

แต่ว่ามันยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์จากหลักฐานที่ได้เนี่ย
แต่ก็ถือว่าทำสุดความสามารถแล้ว
มั่นใจว่าสังคมจะเห็นถึงความเหน็ดเหนื่อยตรงนี้
คุณผู้ชมคะจากกรณีเรื่องของการล่าเสือดำ
มันก็มีการขยายผลต่อไปถึงบ้านของนายเปรมชัย
ไปตรวจสอบกันเรื่องของงาช้าง
เรื่องนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย
ก็มีการเข้าตรวจรับงาช้าง
จากทางปทศเพื่อที่จะเก็บรักษาเอาไว้
กว่าคดีนี้จะเสร็จสิ้นนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ชุดเหยียวดงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ก็มีการเข้าไปตรวจวัดขนาด
อัตลักษณ์ทางนิติวิทยาศาสตร์ของงาช้างสองคู่

ตรวจยึดได้จากบ้านพักของนายเปรมชัย

ก่อนที่จะรับไปจากตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศ.
รับไปแล้วจะเก็บรักษาเอาไว้นะ

ที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนายเปรมชัยแล้วก็ภรรยา
ในข้อหาครอบครองซากสัตว์ป่านะคะ
ด้านนายนุวัฒน์ลีลาพตะ นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการ
ก็ยืนยันถึงเรื่องนี้บอกว่างาช้างสองคู่นี้
เป็นงาช้างที่ยึดมาจากบ้านของนายเปรมชัยจริง
แล้วก็ทางกรมอุทยานจะเก็บรักษาเอาไว้
เป็นพยานหลักฐานในคดีจนกว่าคดีนี้จะสิ้นสุด
หลังจากนี้ถ้าเกิดชนะคดี
งาช้างจะตกเป็นของแผ่นดินทำเอาไปทำอะไรต่อ
ก็จะต้องเอาไปบดเอาไปเผาทำลาย

อยากที่จะเอางาช้างไปศึกษา

อันนี้ประสานได้นะคะประสานมาเพื่อทำเรื่องแล้วก็พิจารณา
แต่ที่ผ่านมาเนี่ย นักวิชาการเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่จะเอาไปทำลาย
เพราะว่ากลัวไงคุณกลัวว่าจะมีการเอาไปหมุนเวียน
เนื่องจากงาช้างมูลค่าสูงมากนะคะ
อันนั้นมันเป็นเรื่องหลังจากคดีจบแล้ว

แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกี่ยวกับเรื่องของนายเปรมชัยก็คือว่า

หลังเกิดเหตุเข้าป่าไปล่าสัตว์ที่ป่าทุ่งใหญ่

แม้ว่านายเปรมชัยยังปฏิเสธข้อกล่าวหาอยู่เนี่ยนะครับ
งาช้างที่ตรวจยึดได้จากบ้านพักทั้งหมดสองคู่สี่กิ่ง

ผลการตรวจพิสูจน์ของเจ้าหน้าที่ออกมาแล้วนะครับ

ก่อนหน้านี้เคยมีการเปิดให้จดทะเบียนนะฮะ
สำหรับผู้ที่ครอบครองงาช้าง

จดทะเบียนว่าเออผมครอบครองไว้นะ

ต้องมีการขึ้นทะเบียนช้างอะไรพวกนี้นะครับ

คราวหลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจจะได้รู้ว่า

แต่บ้านของนายเปรมชัยที่ไปแจ้งเอาไว้

ว่าเป็นงาช้างไทยงาช้างบ้านเนี่ย
แต่พอผลพิสูจน์ต่างออกมาแล้วพบว่า
มันเป็นงาช้างแอฟริกา
เท่ากับคุณผิดผิดหลายข้อหาเลย
เกี่ยวกับเรื่องงาช้างเนี่ย ใช่ก็นี่แหละที่
เขาก็ระบุเรื่องของการแจ้งครอบครอง
บอกว่าจะต้องมีเจ้าของงาช้าง

ได้นะให้คน อื่นไปแจ้งแทนแล้วก็ที่สำคัญต้องเอางาไปด้วยแต่กรณีนี้เนี่ยมีแค่ไปแจ้งครอบครอง แต่ไม่ได้เอางาไปด้วยไงเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะรับแจ้งก่อนได้แต่ต้องตรวจสอบเรื่องนี้ภายหลังอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ อืม ครับ อ๋อคือวันที่แจ้งเนี่ยคุณไม่เอางาไป นี่ก็ต้องไปดูเจ้าหน้าที่อะ ว่าคุณมาตรวจสอบย้อนหลังหรือยังไอ้ที่ ว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอน หลัง เอามาเอามาที่หลังเนี่ยเอามาหรือยัง ถ้าไม่เอามามันมีการ ไม่ได้เอา ไป ใช่ไง ค่ะ เดี๋ยวเอามาทีหลัง อืม
อลุ่มอล่วยยกเว้น โดยมิชอบหรือเปล่าแ ต่ที่สำคัญกรณีนี้เนี่ยอยู่ในบ้านของนายเปรมชัยแต่ชื่อผู้ที่เป็นเจ้าของคือ ชื่อภรรยานายเปรมชัย และคนไปแจ้งก็อีกคนหนึ่ง ค่ะ อืม เป็นชื่อภรรยา ใช่ค่ะอืมซึ่งทางด้านพันตำรวจเอกมงคลพรานสูงเนินผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าภรรยาของนายเปรมชัยเนี่ยคือระบุ ครับ
ว่างาช้างเนี้ย เป็นงาช้างบ้าน แล้วก็เป็นมรดกที่ตกทอดมา แต่ทีนี้พอตอนหลังมาตรวจพิสูจน์ว่าเป็นงาช้างแอฟริกาเนี่ยต้องแจ้งข้อกล่าวหาตามขั้นตอนทางกฎหมายนะ แล้วก็นัดทั้งนายเปรมชัย นัดทั้งภรรยา ให้มารวมถึงอีกคนหนึ่งด้วยค่ะคือ อืม
นางสาววันดีสมภูมิคนนี้เป็นคนที่รับรอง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
ที่ปทศ วันพุธหน้าก็คือ สิบสี่ มีนาคมนั่นเองนะคะ ทางสวนจะออกหมายเรียกมาพบในวันที่สิบสี่ ครับวันที่สิบสี่ แล้วในส่วนของคุณวันดีอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐใช่ไหมคะที่เป็นเจ้าหน้าที่ในการรับส่วนส่วนนะคะ เป็นพยานที่รับรองว่างาช้างที่นำมาแจ้ง
เป็นงาช้างที่ทำจากสัตว์สาธารณะ จะต้องมีการตรวจสอบไหมคะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบครับ
ถูกครับ ส่วนในเรื่องข้อกล่าวหาบุคคลทั้งสามเนี่ยนะคะ
ก็คือร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
ตอนแรกที่มีข่าวว่างาช้างผู้ที่เป็นเจ้าของ
มีชื่อครอบครองเนี่ยคือชื่อภรรยาของนายเปรมชัย
คนก็กังวลกันว่าอ้าวอย่างนี้นายเปรมชัยก็หลุดสิ
ข้อหาครอบครองงาช้างผิดกฎหมายเนี่ย

เนื่องจากแม้ว่าคุณไม่ได้มีชื่อครอบครอง

แต่คุณเป็นคนที่เก็บไว้ที่บ้านคุณ
เอาไว้โชว์เอาไว้ชื่นชมหรือว่าจะไว้อะไรก็แล้ว

เรื่องนี้ก็คล้ายกับเรื่องของที่บอกว่าไปเจอ
แม้ว่าจะไม่ใช่ยิงเสือดำไม่ได้เป็นคนยิงก็ตาม
แต่ถ้าเกิดว่าร่วมอยู่ในสี่คนนั้นก็โดนข้อหาเหมือนกันนะคะ

ก็ยังมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของเสือดำต้องไม่ตายฟรีนะฮะ
คือเจ้าเสือดำตัวเมียตัวนี้เนี่ย
ไม่ใช่ว่ามีการเรียกร้องเพื่อชีวิตของมันเพียงแค่ตัวเดียว
แต่นี่คือการเรียกร้องเพื่อสัตว์ป่าทั้งหลาย
เพื่อความปลอดภัยเพื่อชีวิตของพวกมัน
รวมทั้งมันกลายเป็นตัวแทนของการดำเนินคดี

ที่ต้องเท่าเทียมกันทุกคนไม่แบ่งแยกว่าคนจนคนรวยนะฮะ
โดยวันนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวของศิลปินกราฟิตี้นะครับ
แล้ววันนี้นี่โอ้โหไปพ่นข้อความนะครับอยู่ที่กำแพงนะฮะ
ซึ่งปรากฏว่าอยู่เยื้องกับบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ
ถนนเพชรชบุรีนะฮะท่านผู้ชมครับ

ใช้เวลากันอยู่หนึ่งชั่วโมงก็ทำเสร็จนะครับ
ข้อความนี้เขาเป็นข้อความภาษาอังกฤษนะฮะ
กำแพงที่เห็นเนี่ยเป็นกำแพงของร้านขายอะไหล่ยนต์
เยื้องกับที่ตั้งสำนักงานใหญ่บริษัทอิตาเลียนไทย
คือใกล้เลยนะฮะใกล้กับบริษัทของนายเปรมชัยเลยนะครับ
แต่ปรากฏว่าอยู่ดีมีตำรวจมาฮะเป็นตำรวจสอนอมักกษัน
เข้ามาขอตรวจสอบมาพูดคุยกับเจ้าของร้านขายอะไหล่ยนต
ที่เป็นเจ้าของบริเวณพื้นที่กำแพงนะครับแล้วก็คุยกับคนที่มาพ่นนะครับ
เนื้อหาใจความเนี่ยทางตำรวจเขาบอกว่าเขาก็มาดูความเรียบร้อย
มาคอยอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรแล้วก็ถามเจ้าของบ้านว่า
ได้มีการอนุญาตให้ใช้กำแพงไหมถ้าไม่ได้ขออนุญาตการพ่นสีที่กำแพง
มันอาจจะเข้าข่ายทำให้เสียทรัพย์หรือว่าเสียภูมิทัศน์นะ
แต่ถ้าเจ้าของอนุญาตอนุญาตก็ไม่มีปัญหาอะไรปรากฏว่าเจ้าของให้อนุญาต
เขาอนุญาตกันเรียบร้อยนะครับเพราะว่าตัวแทนที่เข้ามาพ่นกราฟิตี้เนี่ย
บอกว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เจ้าของบ้านอนุญาตให้ใช้กำแพงอย่างถูกต้อง
แล้วก็มาวาดภาพกันก่อนจะมาวาดภาพกันมาพ่นสีกัน
ก็ส่งภาพให้เจ้าของบ้านตรวจสอบก่อนแล้วว่าผมจะมาวาดแบบนี้นะ
จะมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แบบนี้เจ้าของบ้านเขาก็ยินยอมนะครับ
แต่ว่าก็เขาก็รู้สึกติดใจนิดหน่อยที่ตำรวจนะครับได้มาตรวจสอบมาสอบถามอะไรอย่างนี้นะครับ
โดย นางสาวปิยวันตั้งสกุลสถาพร ตัวแทนกลุ่มศิลปินกราฟิตี้
บอกว่าไม่เห็นด้วยที่ตำรวจเข้ามาสอบถามเพราะสิ่งที่พวกตนทำไม่ได้ผิดกฎหมาย
กลุ่มที่ได้รับการอนุญาตจากเจ้าของสถานที่แล้วนะครับสำหรับการที่มาทำแบบนี้
แล้วพื้นที่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเช่นเดียวกับเจ้าของสถานที่
ก็รู้สึกไม่พอใจกับการทำหน้าที่ของตำรวจเช่นกัน
ทำถูกกฎหมายทุกอย่างนี่คือทรัพย์สินของเจ้าของมันไม่ต่างกับเขาทาสีบ้าน
บวกกับในเรื่องของรูปแบบกราฟิกทั้งหมดเนี่ยก็มีการส่งให้เจ้าของบ้านดูเรียบร้อยแล้วว่าเขาโอเคนะ
แล้วก็เราพยายามทำทุกอย่างให้เห็นแล้วว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องอย่าไปซีซัวฉีดพ่นนะมันไม่ดี
ทำไมถึงไม่สนับสนุนเราอย่างนี้เขารู้สึกไม่เข้าใจค่ะ
เขาบอกว่าทำไมเขาต้องโดนข่มขู่ในเมื่อในเมื่อเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเหมือนกัน
นี่ก็บ้านเขาก็คงถือว่าเนี่ยถ้าถูกฟ้องนะอย่างนู้นอย่างนี้
เรามองว่าจะฟ้องอะไรในเมื่อสิ่งที่เราทำมันเป็นศิลปะ
ผู้ที่มาร่วมพ่นสีนะครับศิลปินกราฟิตี้อีกคนหนึ่ง
ก็บอกว่าก็มาร่วมกิจกรรมเพื่อต้องการทวงความยุติธรรมให้กับเสือดำที่ถูกล่า
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วก็เหมือนกับตอนที่เขาอ้าปากเหมือนกับแบบจะคำลาม
ได้หรือจะรู้สึกขาดใจก็ได้คือความรู้สึกเหมือนกับพวกผม
ที่แบบเป็นคนที่ติดตามข่าวครับคือรู้สึกเหมือนกับสัตว์ที่ใกล้ศูนย์พันธ
มันหายไปตัวหนึ่งแล้วก็มีการบุกลุกป่าแบบเขาเรียกว่าอะไรมรดกโลก
มีการไปล่าสัตว์ในมรดกเราทำแล้วอึดอัดนะครับ
เหมือนกับเหมือนเราจะขาดใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทำเป็นหน้าเสือแบบที่กำลังอ้าปากคือแล้วมันแล้วแต่คนตีความว่าเขาจะคำรามหรือเขาจะขาดใจหรืออะไรแล้วแต่เลยครับ
แต่ก็เชื่อว่าภาพจะไม่ถูกลบเพราะว่ากำแพงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ไม่ใช่พื้นที่สาธารณะการจะพ่นกราฟิกตี้ลงไปอะไรพวกนี้ก็
ถือว่าเป็นสิทธิของพวกเขาส่วนจะไปพ่นอีกหรือไม่อย่างไรที่ไหนยังไง
อันนี้ก็คงต้องพูดคุยนัดหมายกันต่อไปนะฮะ
คุณผู้ชมคะพูดถึงกฎหมายการทารุณกรรมสัตว
คือก่อนหน้านี้มันก็มีประเด็นตรงที่ว่ามีข้อระบุเอาไว้
บอกว่าสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติที่รัฐบาลประกาศ
ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นว่าอ้าวแล้วเสือดำเนี่ย
รัฐบาลยังไม่ได้ประกาศยังไม่ได้ระบุชื่อสัตว์อะไรมาเลย
แล้วจะคุ้มครองตรงนี้ไหมล่าสุดเนี่ยนะคะ
ทางด้านกรมประสุทธิ์มีการเสนอรายชื่อสัตว์ป่า สิบห้า ชนิด
และหนึ่งในสิบห้าชนิดก็คือเสือดำนั่นเองค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการทารุณกรรมสัตว์เนี่ยนะคะ
ก็เข้าข่ายความผิดเหมือนกันกับสัตว์เลี้ยง
อย่างที่เราเห็นข่าวก่อนหน้านี้ว่าเวลาทำร้ายสุนัข
แล้วก็ถือว่าผิดพรบการทารุณกรรมสัตว์ด้วย
แล้วก็คาดว่าจะมีการประกาศหลังสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะ
เรื่องนี้นายสัตวแพทย์จีรศักดิ์พิพัฒนพงโสพล
รองอธิบดีกรมประสูจัตว์กระทรวงเกษตรและสหกร

บอกว่าตอนนี้คณะกรรมการป้องกันการทารุณกรรมสัตว์
และการจัดสวัสดิภาพสัตว์กำลังประชุมกันอยู่
พิจารณากันอยู่ว่าจะเสนอชื่อสัตว์ป่าชนิดใดบ้าง
เข้าสู่มาตราสามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว
และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี สองพันห้า
ก็ตามขั้นตอนแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่ามีการเสนอรายชื่อสัตว์ป่าเสร็จสิ้น
เต็ปต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือจะเสนอให้กับรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เซ็นรับทราบ

แล้วหลังจากนั้นก็จะมีผลบังคับใช้ต่อไปนะคะ
ส่วนทางด้านนายแสนศักดิ์เหลืองเกื้อกูลชัย
นิติกรฝ่ายปฏิบัติการสำนักกฎหมายกรมปศุสัตว
กระทรวงเกษตรและสหกรก็บอกกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันการทารุณกรรมสัตว
และการจัดสวัสดิภาพสัตว์มีมติออกมาแล้ว
ว่าจะนำรายชื่อสัตว์ป่า สิบห้า ชนิด
เข้าสู่มาตราสามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม
และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี สองพันห้าร้อย
เพราะว่าเดิมนิยามเอาไว้ว่าสัตว์หมายถึงสัตว์ที่เลี้ยงไว้
เพื่อเป็นสัตว์บ้านสัตว์ที่เลี้ยงเพื่อใช้งาน
ที่เลี้ยงเพื่อเป็นภาษณะใช้เป็นเพื่อนใช้เป็นอาหาร
ใช้ในการแสดงหรือสัตว์ที่เลี้ยงเพื่อใช้ในการอื่น
รวมถึงยังมีห้อยท้ายมาด้วยนะคะ
และให้หมายความรวมถึงสัตว์ที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ
ตามที่รัฐบาลกำหนด
คือตอนที่กฎหมายออกมาในเรื่องนี้เนี่ย
กฎหมายทารุณกรรมสัตว์สัตว์ชนิดอื่นเนี่ยชัดเจนฮะ
คุณไปทำร้ายหมาไปฆ่าแมวสัตว์อะไรพวกนี้
นิยามันชัดอยู่แล้วนะครับคุณถูกแจ้งความ

แต่พอเกิดกรณีคดีของนายเปรมชัยขึ้นมา
มีผู้ที่ไปแจ้งความข้อหาทารุณกรรมสัตว์
กับตำรวจสพทองผาภูมิเจ้าของพื้นที่นะครับ
ตำรวจนายนั้นก็รับแจ้งความ
ปรากฏว่าถูกสั่งภาคทันอยู่
โดยรองพบตรพลเอกศิวรารังสิพรามนกุลบอกว่า
เพราะทำหน้าที่บกพร่อง

เนื่องจากในกฎหมายทารุณกรรมสัตว์
นิยามเรื่องของสัตว์ที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติเนี่ย
แต่ตอนที่กฎหมายออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ให้อำนาจรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

สัตว์ที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติเนี่ย

แต่ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนมาถึงตอนนี้

เพราะฉะนั้นเสือดำมันจึงไม่เข้าข้อหาทารุณกรรมสัตว

บอกว่าเวลาจะทำคดีนี้คือให้อิงข้อกฎหมายที่มันระบุเอาไว้

ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกันนะ
เพราะถ้าแจ้งข้อหาไปแล้วมันต้องส่งฟ้องไปสู่ชั้นอายการเนี่ย

ตำรวจก็ไม่วายถูกด่าอีกนะฮะ
มันก็เลยมีปัญหาเรื่องการสั่งภาคทันกัน
แล้วก็นี่แหละครับก็มีเสียงสอบถามว่า
เอ้านี่มันปีหกหนึ่งแล้ว
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดทำไมไม่นิยามซะทีล่ะ

ใช่แล้วก็บอกว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะ
จะเสนอให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ

หลังจากนั้นก็จะมีผลบังคับใช้ต่อไป
ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วหลังจากเซ็นแล้ว

ก็บอกว่าหลังสิ้นเดือนมีนาคมนี้

โทษของการทารุณกรรมสัตว์ป่าที่ระบุเอาไว้ สิบห้า ชนิด

กับการทารุณกรรมสัตว์เลี้ยง

สำหรับสัตว์ป่า สิบห้า ชนิดที่มีการเสนอชื่อ
แล้วเนี่ยคือมีหนึ่งในนั้นมีสัตว์ประเภทเสือทุกชนิด
รวมถึงเสือดำรวมอยู่ในนั้นด้วย
แต่ก็ไม่น่าจะแจ้งข้อหาย้อนหลังได้นะฮะ
อันนี้ก็เพื่ออนาคตแล้วจะได้ไม่มีช่องโหวตตรงนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
นี่แหละฮะก็สิบห้าชนิดจะมีอะไรบ้างเนี่ย

ว่าจะนิยามความหมายสัตว์ชนิดไหนไว้บ้างนะครับ

ก็คงเป็นเสือทุกชนิดไปเลยนะครับ